หลายคนบ่นค่ะพี่บุ๊คบอกว่าแสบตาหายใจแบบอึดอัดไม่ค่อยทั่วท้อง

คือแบบเห็นมองด้วยตาเปล่าเห็นชัดเลยนะคะ
ท้องฟ้านี่โอ้โหมัวหมองเหลือเกินนะฮะ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะจะเป็นลักษณะเหมือนฝาชีครอบ
คุณคิดเอาง่ายเลยนะครับเพราะว่ามีความกดอากาศที่ปกคลุมอยู่นะครับ
ในช่วงของฤดูหนาวแบบนี้และที่สำคัญนะฮะมีความชื้นจากภาคใต้พัดเข้ามาอีก
ทำให้เกิดเป็นลักษณะของฝาชีทั้งความกดอากาศ
ทั้งการยกตัวของอากาศมันทำไม่ได้
ฝาชีแบบนี้จะครอบกรุงเทพมหานครไปสักประมาณ สองถึงสาม วัน
ก่อนที่จะมีลมคอยมาช่วยคอยมาพัดพาเอาพวกฝุ่นออกไป
แต่ไปไหนล่ะคุณ พัดไปก็อยู่แถวนี้ ไปไหนอะ
ก็อยู่แถวนี้เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
ท่านใส่หน้ากากอนามัยป้องกันโควิดช่วยอัปเกรดขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ
จากแบบหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากสีเขียวสีฟ้า
แล้วก็ที่สำคัญท่านต้องดูแลสุขภาพตัวท่านเองด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วยกันลดมลพิษทางอากาศด้วยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมนักเรียนเขาบอกเขาเดือดร้อน
ตอนเช้าคุณครูก็ให้เข้าแถวอยู่หน้าเสาทง
มันก็ตากอยู่ที่อากาศที่มีฝุ่นละออง
และอีกอย่างหนึ่งโอ้โห ทั้งยืนเข้าแถวเคารพทงชาติ
สวดมนต์แล้วสวดมนต์อีกใครสวดไม่ดีครูลงโทษให้สวดซ้ำไปมาอีก
ยืนสูดควันพิษอยู่แบบนี้นาน
คุณผู้ชมจนเกิดเป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
เถียงกันระหว่างเด็กกับคุณครู
คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันก่อนนะฮะ
เนี่ยอาจารย์ฝุ่น

ปิดแมส

เป็นใครวะเนี่ย

ระหว่างครูกับเด็กนักเรียน
แต่ครูเนี่ยโอ้โหขึ้นคำแต่ละคำนะคุณนะ

เราก็เลยคุยกับครูแบบในคลิปนี่แหละครับ

ที่เป็นคนถ่ายแล้วก็ถกเถียงกับครูอยู่
ก็ได้ทวิตข้อความอีกนะฮะบอกว่าตอนนี้ยังไม่โดนอะไรค่ะ

คาดว่าน่าจะเป็นครูที่นักเรียนคนนี้ถกเถียงอยู่
ซึ่งครูก็ได้โพสต์เอาไว้เหมือนกัน
โดยบางช่วงบางตอนในข้อความที่ครูโพสต์เอาไว้
ครูโพสต์ข้อความไว้แบบนี้ครับ
บอก สิบเก้า ปีกว่าที่เป็นครูยุคสมัยเปลี่ยน
แต่ครูก็ยังเป็นครูเคยเหนื่อยนะแต่ไม่เคยท้อ
เพราะรู้ว่ายังมีสิทธิ์รออยู่
เรื่องราวตรงนี้มันเกิดจากเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็ก
แล้วก็กรณีที่นักเรียนเขามีการเรียกร้องอะไรต่างอีกส่วนหนึ่ง
จนเกิดเป็นคลิปในการถกเถียง

ปรากฏว่าคนในโลกโซเชียลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
เรื่องราวการพูดของคุณครูไงคุณ
ดุของคุณครูคือใช้คำไม่สุภาพอะไรแบบนี้

เกี่ยวกับการที่ต้องมายืนตากฝุ่นแบบนี้

แล้วก็ระเบียบวินัยในตอนเช้าที่ต้องเข้าแถวกับสวดมนต์

ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดมาจากฝุ่น
มาตรวจสอบสภาพอากาศของกรุงเทพในเช้าวันนี้หน่อยคุณ

ขยับขึ้นไปอันดับสามของโลกแล้ว
คือเช้ามาเช้าตรู่ยังอยู่อันดับสี่อันดับห้าอยู่เลย
สายหน่อยขยับไปอยู่อันดับสาม
ของกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทย
ติดอันดับสามเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลกแล้วนะฮะ
ขณะที่กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงสำนักงานสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครนะครับ
เปิดเผยผลการตรวจวัดฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
พบว่าตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งถึงเช้าวันนี้นะฮะ
เกินค่ามาตรฐาน หกสิบหก พื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
สูงถึง หนึ่งร้อยสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือมากกว่า สอง เท่าของค่า
มาตรฐานคือค่ามาตรฐานมันต้องไม่เกินห้าสิบไมโครกรัม
ดินแดง ดินแดงใกล้เราคุณ ใกล้ๆไทยรัฐของเราและกลางเมืองเลยนะครับ ใช่ค่ะ
ร้อยสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ความเสี่ยงเนี่ยอยู่ในระดับสีแดง
ซึ่งสีแดงหมายถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับ
เมืองทั่วโลกเจอมลพิษทางอากาศแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ด้านของพลโทคงชีพตันตรวานิชนะครับ
โศกประจำรองนายยกรัฐมนตรีหรือว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยนะฮะ
มีการเปิดเผยบอกว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ได้มีการกำชับกวดขันในการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง
คู่กับการขอความร่วมมือจากภาคเอกชนและก็ภาคประชาชน
โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมนครและปริมณฑลนะครับ
ก็ขอความร่วมมือจากประชาชนในการใช้รถใช้ถนนแล้วก็ผู้ประกอบการ
ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลส่วนต่างจังหวัดก็ให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ย
เข้าไปดูแลนะคุณนะเรื่องของการลดการก่อปัญหามลพิษ
ต้นเหตุอย่างเช่นเรื่องของการเผาป่าเผาย่าเผาพืชไร่ในที่โล่ง
แล้วก็เรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมในต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ทีนี้ก็บอกว่าขอเลยนะฮะขอเถอะว่าคราวนี้เราต้องช่วยกันจริง
นี่พลเอกประวิทย์ได้แจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ
นายวราวุฒิศิลปะอาชานะครับบอกว่าใน สองสาม วันนี้
ยังคงมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานอยู่นะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวานคือ สิบสี่ ธันวาคม
ไปจนถึงประมาณสักสิบเจ็ดธันวาคมนะครับ
ซึ่งตอนนี้ได้มีการประสานกับกรมควบคุมมลพิษ
และกรมอุตุนิยมวิทยาให้คอยรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
และขณะนี้ให้งดการเผาในพื้นที่โดยรอบกรุงเทพมนคร
และในพื้นที่ต่างจังหวัดในช่วง สองถึงสาม วันนี้ไว้ก่อน
โดยจะใช้กฎหมายในการควบคุมด้วยนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะลักษณะอากาศในบ้านเรา
ความกดอากาศต่ำความชื้นลมไม่มีฝาชีครอบ
เป็นปัจจัยที่ทำให้ทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝุ่นเยอะเลยนะฮะ

ช่วยกันด้วยนะครับเขาบอกว่ารถยนต์ร้อยคันนะคุณนะ
คันมีประมาณสี่สิบหกคันหรือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ที่ไม่เคยบำรุงรักษาเครื่องยนต์ของท่าน
ต้องไปตรวจสภาพรถค่ะตรวจทุกปีค่ะตรวจตามระยะทางนะคะ นะครับ